มาดูประเด็นเกี่ยวกับการหายตัวไปของเจ้าของฟาร์มวัวชื่อดังในจังหวัดสุพรรณบุรีกันหน่อยนะคะ
คือหายไป สองถึงสาม วันแล้วครอบครัวกลัวว่าจะเป็นการถูกอุ้ม

ประเด็นแรกก็คือการที่มีการขัดผลประโยชน์กันในธุรกิจค้าวัวนี่แหละ
รวมทั้งอีกหนึ่งเรื่องบอกว่าน่าจะมีโจรเข้ามากะจะมาขโมยวัว
แต่เจ้าของมาเจอแล้วก็อุ้มไป

ตำรวจภูทรดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรี
เข้าตรวจสอบรถกระบะมิซูบิชิสีบรอน
รอนเทาหมายเลขทะเบียนสุพรรณบุรี
ซึ่งจอดทิ้งไว้ข้างบ้านในบริเวณป่าละเมาะ
ท้ายหมู่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลหนองสาหร่าย
รถอยู่ในสภาพล็อกประตู
เบื้องต้นพบว่าเจ้าของรถคันนี้

หรือว่าเฮียสงอายุห้าสิบเก้าปี
เป็นเจ้าของฟาร์มวัวขุนชื่อดังของจังหวัด
ต่อมาตำรวจไปตรวจสอบที่บ้านพักของนายประสงค์นะคะ
คนที่หายตัวไปบนเนื้อที่ประมาณยี่สิบไร่
ติดป้ายด้านหน้าว่าสลินฟาร์ม
ในตำบลสะกระโจมอำเภอดอนเจดี
พบว่าประตูเหล็กหน้าบ้านก็ปิดไว้
ปิดไว้แบบหลวมไม่ได้ล็อกนะคะ
ไปตรวจสอบข้างในไม่มีใครอยู่ในบ้าน
ก็เลยแจ้งนายมณัฐทันทวงเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ให้เข้าร่วมตรวจสอบด้วย เบื้องต้นพอเข้าไปในบ้านไม่พบร่องรอยการรื้อค้นข้าวของเครื่องใช้อยู่ครบสภาพปกติด้วย ส่วนภายในฟาร์ม
ตอนที่ไปเจอสภาพผิวโซทุกตัวค่ะ

เอาฟางแห้งเอาน้ำไปให้วัวกิน

ก็เข้าไปตรวจเก็บหลักฐานไว้ทั้งหมดค่ะ
นายมณัฐผู้ใหญ่บ้านคนที่เข้าไปตรวจสอบ

บอกว่าตัวเองก็สนิทกับนายประสงค์

พบกันครั้งสุดท้ายที่บ้านหลังนี้แหละ

ซึ่งนายประสงค์เป็นคนขยันรักฟาร์มมาก

นายมณัฐผู้ใหญ่บ้านบอกว่าคาดว่า

ขณะที่ตำรวจเร่งติดตามสอบพยานแวดล้อม

โดยยังไม่ทราบว่านายประสงค์หายตัวไปที่ไหน
แต่เบื้องต้นตั้งไว้สองประเด็นแบบนี้

เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจค้าวัว

อาจจะมีกลุ่มคนร้ายเข้ามาขโมยวัว

แต่ตอนนี้ยังต้องรอผลการสอบสวนค่ะ